คุณผู้ชมจดจ้องไว้เลยนะ
ว่ามันเป็นจริงหรือเปล่า
ที่ผู้ชายคนนี้ไม่มีศีรษะ

ทั้งที่เป็นช่วงกลางวันแสก

ดูภาพนี้ถูกเผยแพร่อยู่ในโลกโซเชียล
วงกลมนี้นะฮะก็เป็นผู้ชายที่เดินอยู่
แล้วเนี่ยคุณยังไงฮะ

เขาถ่ายภาพมาเนี่ยถ่ายมาหลายรูป
แต่รูปอื่นเนี่ยมีศีรษะของผู้ชาย

ทำไมมีอยู่รูปนึงที่มันไม่เห็นหัวเขา
แล้วมองที่พื้นที่เงาเงา

นี่ในเฟซบุ๊คปีใหม่เมืองอุบลเขาโพสต์ไว้นะ
ใช่ครับเฟซบุ๊คได้โพสต์ภาพกับสถานที่ท่องเที่ยว
ซึ่งดูจากรูปก็น่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัน

คุณเห็นแบบนี้เป็นคุณจะคิดยังไง
โปรดใช้วิจารณญาณ
ช่วยกันแชร์ตามหาพี่เสื้อดำในรูป

ถ่ายเวลาประมาณสิบโมง
แล้วก็มีการถามว่าเห็นเหมือนกันหรือเปล่า
ฝาดหรือเปล่าใช่หรือไม่

บางรูปก็มีศีรษะบางรูปก็ไม่มีศีรษะ
และรูปไม่มีศีรษะก็ไม่มีเงาที่พื้นเช่นเดียวกัน

เมื่อย้อนไปดูรูปอื่นก็เห็นรูปพี่ผู้ชายคนนี้

ทีนี้ครับเปรียบเทียบกันให้เห็นเลยนะคุณนะ

คนโพสต์บอกว่าขอตามหาให้พี่ผู้ชายคนนี้

หากเจอใครไม่มีหัวหรือไม่มีเงาหัว

เพราะหลายคนเชื่อว่าเป็นการตัดต่อภาพ
ถึงขั้นเอาภาพศีรษะชายคนนี้จากรูปอื่นมาแปะให้
ซึ่งก็ดูเนียนมากเหมือนตัดต่อมาจริง
แล้วฉะไหนการตัดต่อศีรษะของผู้ชายคนนี้ออก

มันก็ทำได้ทั้งตัดออกตัดเข้านะฮะ
อาจจะเป็นเรื่องของการตัดต่อก็ได้
ซึ่งในคอมเมนต์ก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นด้วยนะครับว่า
ล่าสุดคนโพสต์เนี่ยลบโพสต์ดังกล่าวไปแล้ว
บางคนก็บอกเอ๊ะสร้างเรื่องหรือเปล่าตัดต่อเองหรือเปล่า
หรือว่าบางคนเอาภาพของคนอื่นเขามาแชร์ต่อกันอีกที

ผู้หญิงคนนี้อาจจะไม่ได้ตัดต่อแต่มีคนแชร์อีกหรือเปล่า
คือเขาบอกว่าเอาจริงตอนนี้แอปพลิเคชันต่างมันก็เยอะไง
แล้วคนที่เขาไม่เชื่อเขานึกว่านี่คือภาพตัดต่อ
เขาบอกว่ามันก็จะมีในแอปพลิเคชันที่แบบเป็นสแตมป์
แล้วก็เอาสแตมสิ่งที่อยู่ตรงรอบมันก็จะมาอยู่ตรงหัว
คือบังไว้จะเห็นเป็นใบต้นไม้ถูกไหม

แต่บางคนเขาเชื่อว่าเป็นเรื่องจริงนะคุณสุดสกุล
บางคนก็บอกเออก็มันดูเนียน
บางคนก็บอกดูไม่เนียนอะไรอย่างนี้นะฮะ
ชาวเน็ตบางส่วนที่เชื่อว่าเป็นเรื่องลี้ลับ
เพราะหากตัดต่อจริงที่เงามันก็ไม่มีเงาหัวอยู่ดี
หากตัดต่อจริงอาจจะละเอียดรอบครอบก็ได้
ก็มีคนก็ถกกระเถียงกันนะฮะ

ก็ตั้งอยู่ที่อำเภอปากน้ำจังหวัดสมุทรปราการ
ซึ่งมีประชาชนส่วนใหญ่ที่ให้ความศรัทธา
นิยมไปกราบไหว้ขอพรให้ได้ตามสิ่งที่ปรารถนา

ก็มีการกลับมากราบไหว้บูชาแก้บนกัน
กับองค์พ่อช้างเอราวันกันต่อไปนะฮะ
ก็ถือว่าเป็นสารที่ศักดิ์สิทธิ์อีกสารที่หนึ่ง
แล้วเขาบอกว่าเป็นสถานที่ที่แรงสถานที่หนึ่งด้วยเหมือนกันนะครับ
เรื่องนี้ยังไม่มีข้อพิสูจน์ออกมาว่า
สรุปแล้วตัดต่อหรือไม่ตัดต่อแต่โพสต์ต้นฉบับลบไปแล้ว
ถูกต้องนี่คุณผู้ชมก็แสดงความคิดเห็นเข้ามาเยอะค่ะ
บางคนก็คิดว่าตัดต่อบางคนคิดว่าไม่ตัดต่อ
มีคุณผู้ชมท่านหนึ่งบอกว่าจะจริงหรือไม่จริงก็แล้วแต่